คุณผู้ชมฮะจับตามองไปที่การประชุมสภาพผู้แทนรัศดรเข้มข้นจริง
การพิจารณางบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะโอ้โหแต่ละคนแต่ละคนนะ
ใช้วาถะเด็ดทั้งนั้นเลยนายกรัฐมนตรีก็วาถะเด็ดไม่ใช่เล่นนะครับ
และทีนี้เราจะต้องจับตามองอะไรอีกในเรื่องของการเมือง
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดี ค่ะสวัสดีครับคุณบุ๊คฮะคุณขวัญครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของผู้ว่าชัชชาติไม่ต้องลุ้นแล้ว
กกตรับรองแล้ว แต่ที่ต้องลุ้นคือ เรื่องพรบงบประมาณ
ที่รัฐบาลนำเข้าพิจารณาสภาเมื่อวานเป็นวันแรก อภิปรายกันทั้งกลางวันแล้วก็ไปถึงดึก
วันนี้ก็มีต่อ เมื่อสักครู่นายกกำลังตอบคำชี้แจงของฝ่ายค้าน
ก็สไตล์นายกล่ะครับชี้แจงเสร็จก็มีหมัดสวน โยนกลับ
เรื่องที่จะต้องรุ้นก็คือพรบงบประมาณ ปีนี้
ต้องลุ้นผลโหวตครับ ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน
วาระแรกนี่แหละวาระรับประการนี่แหละผ่านหรือไม่ผ่าน
ถ้าพรบงบประมาณไม่ผ่านตามธรรมเนียมที่ผ่านมา
รัฐบาลมีทางเลือกสองทาง หนึ่งลาออก สองยุบสภา
สองอย่างนี้เท่านั้น แล้วถ้าเป็นอย่างนี้
อุณหภูมิมันจะพุ่งพล่านขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงนี้
ถามว่าทำไมปีนี้จึงต้องลุ้น การโหวตพรบงบประมาณ
เพราะทุกปีที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีปัญหาครับ
รัฐบาลเอาพรบงบประมาณเข้าสภา ไม่เคยมีปัญหา
ฝ่ายค้านถึงเขาจะไม่เห็นด้วย แต่เขาก็ใช้วิธีงดออกเสียง
งดออกเสียง แต่ปีนี้ ฝ่ายค้านบอกไม่งดออกเสียงแล้ว
แต่จะโหวตคว่ำ ลำพังแต่รัฐบาลฝ่ายค้านจะโหวตคว่ำ
ถ้าเป็นภาวะปกติ ก็คว่ำไปสิ เสียงรัฐบาล มีมากกว่า
แง่อยู่แล้วชัวร์อยู่แล้ว ไม่สนใจ แต่ว่าคราวนี้
พรบงบประมาณเนี่ย เข้าสภา
เอาในช่วงที่ เสถียรภาพรัฐบาล
กำลังสั่นคลอนหวั่นไหว มันมีปัจจัยหลายอย่าง
ที่ทำให้เสียงของฝั่ง รัฐบาลเอาแน่เอานอนไม่ได้
ย้อนกลับไปตั้งแต่เกิดปรากฏการณ์ปลดร้อยเอก
ธรรมนัฐพรมเผา ออกจากรัฐมนตรี บรรยากาศการเมือง

คือตัวเปลี่ยนเกมว่าอย่างนั้นเถอะ และ
แรกก็คุมเคลือคือพูดจาพยายามรักษารูปมวย
ว่าถ้ารัฐบาล ทำถูกต้องก็สนับสนุน ถ้าทำไม่ถูกต้อง
ก็จะยึดประโยชน์ประเทศชาติและของประชาชนเป็นหลัก
ไม่ชัดว่าตกลง จะหนุนหรือจะค้านนายก
แต่พอมาถึงวันนี้ พูดกันตรงแล้วครับ
ภาษาการเมืองก็คือว่า ร้อยเอกธรรมนัสเปิดหน้าชนแล้ว
เปิดหน้าชนแล้วชนกับใครครับก็ชนกับบิ๊กตูนั่นแหละ
สิ่งที่ต้องลุ้นตามมาคือร้อยเอกธรรมนัสเปิดหน้าชนคนเดียว
หรือลากสอสอในพักในกลุ่มมาร่วมชนด้วย
เพราะ วันนี้สถานะของร้อยเอกธรรมนัสคือผู้นำพรรคเศรษฐกิจไทย
คนในพักเศรษฐกิจไทย จะเอาด้วยกับร้อยเอกธรรมนัส
หรือไม่อันนี้ ยังเอาแน่ไม่ได้ เพราะว่าที่ยังกึกกึกกักกักอยู่ก็เยอะ
ที่ส่วนหนึ่ง ยังเชื่อฟังพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอยู่ก็เยอะ
พูดง่ายๆก็คือว่า กินกล้วยกันคนละหวีกันอยู่
หรือไม่ก็กินกันทั้งสองหวีกันอยู่ ตัวแปรของการลงคะแนนมันอยู่ตรงนี้
แล้วไหนจะมีเสียงพักเล็ก เก้าเสียง ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนกัน
เสียงพักเล็กเนี่ย ลมพัดลมเพ เดี๋ยวก็หนุนเดี๋ยวก็ค้าน

อยากให้ท่านดูตัวเลข มันจะได้เห็นว่า ถ้าดูตัวเลขตามตารางนี้
จะได้รู้ว่ามันน่าลุ้นไม่น่าลุ้นยังไง สสปฏิบัติหน้าที่อยู่ตอนนี้สี่ร้อย
ฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาลมีอยู่สองร้อยสี่สิบสองอยู่ขวามือ
ฝ่ายค้านมีอยู่สองร้อยเก้าเสียง ห่างกันอยู่สามสิบสามเสียง

แต่ว่าให้ดูตรงกลางครับ ตัวแปรอยู่ตรงกลางเนี่ย
เศรษฐกิจไทยสิบหกกลุ่มพรรคเล็กเก้ารวมแล้วยี่สิบห้า
สมมุติว่ายี่สิบห้าเสียงที่เป็นตัวแปรไปยกให้รัฐบาล
ไม่มีปัญหาจบ แต่ถ้ายี่สิบห้าเสียงไปยก
ไปรวมกับฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านมีอยู่สองร้อยเก้าได้มาอีกยี่สิบห้าเป็นสองร้อย
ก็ยังน้อยกว่าเสียงรัฐบาลอยู่ดีเพราะรัฐบาลสองร้อยสี่สิบสอง อะแล้วทำไมต้องลุ้น คำตอบก็คือ อย่าลืมนะครับว่าการโหวตผ่านหรือ
ไม่ผ่านพรบงบเนี่ย เขาไม่ใช้เสียงข้างมากขององค์ประชุมที่มีอยู่ในสภา องค์ประชุมที่มีอยู่ในสภาเนี่ยเสียงครึ่งหนึ่ง สองร้อยสามสิบแปด ครึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกที่เป็นสสอยู่ ยังไงก็ไม่
แต่เขาใช้เสียงข้างมาก
ของสอสอที่เป็นองค์ประชุมอยู่ในสภา
ณเวลาที่กำลังโหวตเสียงกัน

ถ้าฝ่ายรัฐบาลอยู่ในที่ประชุมน้อยกว่าฝ่ายค้าน

หูเห่ามันจะเกิดเอาช่วงทางนี้แหละ
ก็คือลาประชุม

ทำไมการโหวตพรบงบประมาณคราวนี้

มากกว่าทุกคราวที่ผ่านมา

เพื่อคุมคะแนนฝ่ายของตัวเองให้ได้

อย่าคิดว่าฝ่ายค้านคุมเสียงได้อยู่หมัดนะครับ

ก็แอบกินกล้วยจากฝ่ายรัฐบาล

ในการเลือกตั้ง คราวหน้าอยู่แล้ว

คือ ถึงฝืนมติพรรค

เขาก็ไปอยู่พักที่เขาอยากได้
ทางตัวเองก็เสียคะแนน

จึงกลายเป็นสภาพ ธุรกิจการเมือง
อย่างที่ประธานชวนหลีกภัยว่า

ที่เป็นพักการเมืองใหม่

ตอนนี้หาคนที่จะมาสมัคร

จากสอสอจากพรรคอื่น ก็ยาก ยากมาก ยากตรงไหนรู้ไหมครับ
เรื่องการเจรจาเรื่องอุดมการอะไรต่างเนี่ยไม่มีปัญหา
หรอก แต่สุดท้ายมันจบลงตรงที่ว่าเท่าไหร่ ค่าตัวเนี่ย
ท่าไหร่ คุยกันสี่รอบห้ารอบรอบสุดท้าย ก็เหลือว่าค่าตัวเท่าไหร่
อุดมกงอุดมการทิศทางพรรคเป็นยังไงนโยบายพรรคเป็นยังไง ไม่ใช่
เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่มันอยู่ที่ว่าค่าตัวเท่าไหร่ การเมืองมัน
เป็นอย่างนี้ไปแล้วครับ มันหนักกว่าทุกครั้งทุกสมัยผมวิ่ง
ทำข่าวมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ธุรกิจการเมืองหนักที่สุด ตอนนี้
หนักที่สุด ตั้งแต่มีการปฏิวัติแล้วบอกว่าจะปฏิรูปการเมือง
ปฏิรูปกันไปปฏิรูปกันมาหนักที่สุด ฉะนั้น ประเด็นที่จะขีด
เส้นใต้ทิ้งไว้วันนี้ก็คือหนึ่ง คอยลุ้นพรบงบประมาณ ถ้าเกิด
ไม่ผ่านขึ้นมา การเมืองสนุกทันทีเลยครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ ขอบคุณ
อาจารย์สุภาพด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องจับตา
มองนะเรื่องของงบประมาณแล้วก็เรื่องของการเมืองนะฮะ